กระบะตอนครึ่งหรือกระบะแคปเป็นหนึ่งในรถยนต์ที่หลายคนบอกว่าใช้งานได้อเนกประสงค์แบบครบเครื่องทั้งนั่งโดยสารและขนของได้แบบจัดเต็มซึ่งได้รับความนิยมมากโดยเฉพาะในกลุ่มของพ่อค้าแม่ค้า
พื้นที่ที่ขยายเพิ่มเติมจากเบาะคู่หน้านี้แหละค่ะที่กำลังสร้างความกังวลใจให้กับเจ้าของรถกระบะแคปเป็นไม่น้อยนะคะโดยเฉพาะในกรณีที่ต้องมีการปรับตัวรับกับกฎหมายฉบับใหม่ซึ่งที่สำคัญค่ะที่น่ากังวลก็คือในเรื่องของกรณีการคาดเข็มขัดนิรภัยและก็อย่างที่เห็นนะคะว่าพื้นที่แคปตรงจุดนี้

แล้ว ซื้อมามันก็ไม่มีเข็มขัดที่จะรัดอยู่แล้วอะ แล้วมาออกกฎหมายอย่างนี้ อย่างนั่งแคปก็ไม่ได้ ไปก็ได้แค่สองคนแล้วลูกเราอีกสองสามคนอะ เออแล้วใช้นั่งตรงไหน
อันนี้ผมก็ยังมึนอยู่เหมือนกัน อืมไม่ไม่เข้าใจ เพราะเพราะ ทุกครั้งที่ที่ผ่านมาก็คือเราชินกับแบบแบบเดิมๆใช่ไหมฮะ
ถ้าออกออกมาใหม่นี่ก็ไม่รู้จะเป็นยังไง
เมียมาตั้งไหนตั้งไหนแล้วทำไมไม่ออกมาไม่คิดมาแต่ที่แรกแล้วมาคิดอะไรตอนนี้
สำนักงานตำรวจแห่งชาติย้ำชัด
แม้ว่าวันที่ ห้า กันยายนนี้
จะบังคับใช้กฎหมายจราจรทางบกฉบับใหม่แล้ว

ยังต้องรอความชัดเจนจากกฎหมายลูก
เนื่องจากอยู่ในกลุ่มรถที่มีที่นั่ง
ที่ไม่สามารถติดตั้งเข็มขัดนิรภัยได้
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาข้อยกเว้น
เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบกับประชาชน
ก่อนออกประกาศเพิ่มเติมภายใน เก้าสิบ วัน
เบื้องต้นกำหนดให้รถกระบะแคป
เข็มขัดนิรภัยเฉพาะแถวหน้า
ส่วนของแคปไม่ต้องคาดเข็มขัดนิรภัย
แต่อาจจำกัดจำนวนคนนั่งและความเร็ว

ซึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
เมื่อเรามีกรอบหรือมีความเป็นแนวทางของทั่วโลก
แล้วมันต้องมีลักษณะของการรัดเข็มขัดก็ดี

ตามที่วิถีชาวบ้านไม่ถึงขั้นที่จะทำไม่ได้
เราก็จะเน้นให้ประชาชนรับได้
แต่เราก็จะระบุว่านั่งสองหรือสามคน
แล้วก็ ต้องขับรถช้าอะไรต่าง

กฎหมายออกมาเพื่อกำกับดูแล
แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือจิตสำนึกด้านความปลอดภัย
การขับขี่ใช้รถใช้ถนนต้องอยู่บนพื้นฐานความไม่ประมาท
เพราะหากพลาดเพียงเสี้ยววินาทีความสูญเสียที่เกิดขึ้น
ไม่สามารถย้อนคืนได้
อำนาจอัญญธนาถ่ายภาพ ธัญพรครองยุทธ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน